เกิดจะบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ
อันนี้ก็ยังไม่สามารถฟันทงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอะนะคะ
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่รถเก๋งคันหนึ่งค่ะ
ขับไล่หนีการติดตามของตำรวจสายตรวจ

มีการเบี่ยงรถออกมา
และทำให้รถตำรวจเนี่ยคว่ำและตำรวจก็เสียชีวิตนะคะ
ในขณะที่คนขับเนี่ยหนีหายไป
ประเด็นคือกล้องหน้ารถของตำรวจจับวินาทีทุกวินาทีไว้ได้หมดเลย
จังหวะนี้ค่ะคือจะเห็นเลยว่ามันเป็นการไล่กวดมาด้วยตามด้วยความเร็ว
แล้วรถตำรวจเปิดเสียงไซเรนตลอดเวลา

และลักษณะดูจากคันข้างหน้าก็คือซิ่งหนีตำรวจนั่นแหละ
รถตำรวจนี่เป็นจักรยานยนต์นะ เป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ตรงจุดนี้นะคะเป็นทางหลวงก็คือทางด่วนนะคะ
กาญจนาพิเศษด้านตะวันออกบางปะอินบางพลี
ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ครับ
ตรงจุดรถสองเลนเนี่ยค่ะเป็นจังหวะที่
มอเตอร์ไซค์ตำรวจอะกวดไปจะถึงรถ
แทบจะขนาดข้างของรถวีออสสีดำคันนี้อยู่แล้วอะ
และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยเขาหักพวงมาลัยปาดซ้ายออกมาเลยค่ะ
ก็กระแทกเข้ากับรถของสายตรวจอย่างแรงนะคะ
ทำให้รถตำรวจล้มคว่ำและทำให้เขาเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
นี่คือรองเท้าตำรวจคือหลุดกระเด็นออกมาแบบนี้เลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงครึ่งนะคะ
รถคันโอ้โหนี่ขนาดตำรวจใส่หมวกนะ
ทะเบียน แปดกไก่ทพเก้าหกสี่แปด กรุงเทพมหานครนะคะ
ทะเบียนสี่ขอไข่ขอไข่หนึ่งหกกรุงเทพค่ะ
ผู้ตายคือสิบตำรวจเอกเศรษฐการลอยขามป้อมนะคะ
เป็นผู้บังคับหมู่สังกัดตำรวจทางหลวงสองค่ะ
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งสภาพศพก็คือที่ศีรษะเนี่ยมีแผลฉีกขาดนะคะ
ส่วนรถของคนก่อเหตุก็คาอยู่ตรงทางด่วนตรงนั้นแหละ
สภาพรถก็คือด้านหน้าซ้ายฉีกขาดพังยับเยินมีรอยครูดเป็นทางยาว
ล้อด้านหน้าและหลังฝั่งซ้ายแตก ในรถมีขวดเบียร์ที่ยังดื่มไม่หมดวางอยู่ที่เบาะ
ถุงลมนิรภัยทั้งสองข้างทำงานมีปืนยิงปลาหลังรถ
แล้วก็มีน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าตกอยู่ด้วยแต่ว่าไม่เจอคนขับ

คือเปิดประตูแล้ววิ่งหนีลงทางด่วนไปเลยค่ะ

ขี่รถไล่กวดรถเก่งสีดำคันนี้มาตลอดทาง
ตอนแรกก็ขี่แบบช้าเหมือนจะพยายามคุยให้จอด

แล้วรถเก๋งก็เร่งความเร็วซิ่งหนีไป
ตำรวจก็ขี่ไล่กวดมาตลอดทางแล้วก็เปิดไซเรนด้วย

แล้วก็ ปาดมาเลย
ยังไม่ทราบสาเหตุว่าวิ่งวิ่งเนื่องจากอะไร
เพราะว่าแค่เกิดอุบัติเหตุจะวิ่งทำไมอะไรอย่างนี้

พอขึ้นมาตรวจขึ้นมาตรวจเหตุการณ์

แล้วผู้ใช้ทางคนอื่นที่เขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็บอกว่าคนขับได้วิ่งหนีไปแล้ว
วิ่งลงจากรถแล้ววิ่งลงทางด่วนไปอะค่ะ
นี่มีคนถ่ายภาพไว้ได้ทันเหรอ มีคนถ่ายไว้ได้ทัน

ตอนแรกหนีไปได้แต่ล่าสุดนี่มามอบตัวแล้วนะคะ
ส่วนร่างของตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ย
ก็ นำส่งผ่าพิสูจน์ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยจริง นู่นนู่นนู่นเห็นไหมน่ะ
ที่ลูกศรที่ชี้ ใช่ น่ะน่ะ
อันนี้คือจังหวะแรกที่ตำรวจพยายาม

คือแสดงว่าผมว่าตอนภาพที่เห็น
เห็นเขายืนอยู่ข้างรถแล้วยิ้มเนี่ยอาจจะเป็นภาพที่กู้มาได้
จากกล้องที่หมวก ของตำรวจที่ท่านเสียชีวิต ใช่ คือตอนแรกก่อนที่จะมีการไล่ล่ากันอะ จังหวะจอดคุยตอนแรกอะ อ่าเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลย

โอ้โหแล้วตำรวจ คือท่านก็ทำตามยุทธวิธีนะ
ใช่ก็คุยแล้วเจรจาแล้วเปิดไซเรน
แล้วก็ขี่รถตามเพื่อเรียกให้จอด
แต่ใครจะไปคิดว่าเขาหักซ้ายมา
นี่มามอบตัวแล้วนี่ภาพล่าสุดเลยนะคะ
คนก่อเหตุเมื่อสักครู่นี้ค่ะมามอบตัวแล้ว
นี่เพิ่งมาเลยนะฮะช่วงค่ำนี้เอง
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้สี่โมงครึ่งแล้วหนีไป
นี่เพิ่งมาตอนนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวต้องดูแหละว่า

ใช่คุณจะหงายการ์ดอะไรคุณหนีทำไม
ทำไมคุณไม่จอดแล้วคุณหักซ้ายทำไม
ในเมื่อคุณเห็นอยู่ว่าตำรวจขี่มา